ไปต่อเรื่องของเรื่องรางวัลดีกว่าครับ
อีกไม่กี่วันนะครับจะมีเรื่องดีๆมีความสุข

เรื่องของนะครับวันนับเลขนี่แหละฮะ
วันรับเลขรับผมก็เลยบอกว่าต้องไปหาเจ้าพ่อ

จะพาไปที่สารเจ้าพ่อกาโม

วันที่ สามสิบ เอง แต่พี่ทิเป้จะเริ่มแต่วันนี้เลยใช่ไหม ต้องมีการเกริ่นเตรียมตัวนิดนึง
บางคนนะครับอาจจะผ่านไปทางแถวระยองนะครับคุณผู้ชม

และที่สำคัญที่สุดอีกจุดหนึ่งนะครับ

เป็นคือที่รวมเลขเด็ดเลยทีเดียวนะครับบอกว่า
ที่จังหวัดอ่างทองนะครับต้นนิ้วคู่ก็ไม่ธรรมดา
นี่แหละครับชาวบ้านยกมือท่วมหัวเสร็จกัน
ทาแป้งเข้าไปหน่อยนะครับลองเข้าไปดู
วิธีการทาแป้งนะครับเธอต้องทาแบบนี้นะครับ
จุดนี้แหละครับอยู่บริเวณทางโค้งริมถนนอ่างทองท่าช้าง
พื้นที่หมู่ห้าตำบลบางเจ้าชาอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
กลุ่มชาวบ้านพากันส่องหาเลขเด็ดจากต้นงิ้วคู่
ทั้งจะมีการนำเสื้อเด็กพร้อมด้วยน้ำแดง
และพวงมาลัยมาแก้บนหลังได้โชคลาภสมใจอีกด้วยนะครับ
คืองวดก่อนๆนะครับงวดที่ผ่านมาก็ถูกไปแล้วนะฮะ บริเวณ ครับ
แสดงว่าต้นงิ้วอาจจะมีร่างหรือว่าวิญญาณของเด็กอยู่ที่นี่หรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้นางเรนูประกอบเสียงหนึ่งในผู้สมหวังเมื่องวดที่แล้ว
เล่าว่านำสิ่งของต่างมาแก้บนพร้อมทั้งได้ขอเลขเด็ด
เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดต่อไปนะฮะ
คืองวดที่จะถึงนี่แหละครับผมด้านนายศักดิ์ชัยสุตรัตน์บอกว่า
เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกจะบอกใครนะนะครับ
เนื่องจากได้ยินว่าต้นงิ้วคู่ที่โชคลาภประชาวบ้านจำนวนมาก
อยากจะได้เลขเด็ดกับเขาบ้างมาเสี่ยงโชคดู
มาปั๊บบริเวณทางโค้งจุดนี้มักมีอุบัติเหตุขึ้นหลายครั้ง
ต่อมาก็มีต้นงิ้วคู่ขึ้นมาสองต้นจึงมีชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภ
จนมีเสียงล่ำลือว่ามีคนถูกรางวัลจำนวนมากมากนะครับ
นี่คือต้นงิ้วคู่ที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
พี่ทิเป้อ่านมาทั้งหมดแล้วนี่ไม่มีให้เลขเลิกอะไรเลยใช่ไหม
คือบางครั้งอาจต้องใช้วิจารณาในการเพ่งนะครับ
นี่ผมพยายามมองอยู่ว่าเขาทานแล้วมันเป็นเลขอะไรนะ
ต้นงิ้วคู่สองต้นนะครับ น่าจะสองวัน อ้าว ค่ะ อะ อ้าว
วัดสว่างอารมณ์นะฮะอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ก็แห่กันไปขอเลขเด็ดจากต้นตะเคียน

ตะเคียนต้นนี้อายุกว่าสองร้อยปีนะฮะ

เคยให้โชคกับชาวบ้านมาหลายงวดแล้ว

บางคนก็คือเอาดวง

เอาง่ายแบบนั้นเลยเหรอ อย่างนั้นเลย ด้านพระครูยติธรรมานุยุทธนะฮะ เอาอย่างนั้นนะ
เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ยอมรับเลยเนี่ย
ก็มีชาวบ้านเยอะนะแห่ไปขอเลขจากต้นตะเคียนทองไม่ขาดซ้ายเลย
ถึงแม้ทางวัดจะติดป้ายเอาไว้ไม่ให้งมงายนะฮะ

เป็นเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีชาวบ้านก็เลยต้องหันไปพึ่งพาแบบนี้แหละ
คือหวังว่าจะมีเงินมีทองกับวิธีการนี้ไง
ดูแล้วแป้งนะครับใช้ไม่รู้ใช้ยี่ห้ออะไรนะครับแต่ที่แน่นะครับ
ไม่รู้ว่าเห็นเนื้อไม้หรือเปล่านะครับแป้งขาวโพนเลยครับ

ดูสิครับ
ปิดท้ายกันที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ

ใกล้ท่าอากาศยานนานาชาติอุตภเปาก่อนถึงสะพานคลองบางไผ่ฝั่งขาเข้า
ซึ่งเดิมในบริเวณนี้จะมีสารเจ้าพ่อกาโม
ที่มีนักท่องเที่ยวและผู้เสี่ยงโชคพากันออกมาขอเลขเด็ด
แต่ต่อมาคือมีมือดีแอบมาทุบทำลายสารจนเสียหาย
ล่าสุดนะครับนายสมชายพิมพ์เสนชาวบ้านในระแวกนั้นก็เล่าว่า
มีคนมาแก้บนโดยนำสารไม้ทรงไทยหลังใหม่
มาถวายเจ้าพ่อกาโม่หลังถูกรางวัลก้อนโต
ซึ่งทราบชื่อต่อมาก็คือนายวันดีบุญถนอม
ชาวอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ
และเมื่อวานนี้ก็มีชาวบ้านที่สัญจรผ่านมา
เป็นแหล่งใหม่นะครับเจ้าพ่อกาโม่
อยู่ริมถนนสุขุมวิทใกล้ท่าอากาศยานนานาชาติอุตภเปา

เพราะว่าที่สารเจ้าพ่อกาโม่เราก็เคยนำเสนอข่าว

นี่คุณจอร์ดบางลูกเสือเห็นพิมพ์เลขมาในเฟซบุ๊ก

ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากรู้ต้องเข้าไปดูในเฟซบุ๊คของไทยรัฐนะคะ